ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วย
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภชน์
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้นะคะพร้อมตีหลายเรื่องหลายประเด็นนะคะ

ปัญหาเรื่องการช่อกงประชาชนมีเยอะแยะเลย

วันนี้ก็มีความคืบหน้ามาทันทีเลยนะคะ

ซุปเปอร์คาร์ต่างที่ผมพูด
หลายครั้งว่ารถแต่ละคันสามสี่สิบล้านห้าสิบล้าน

นักการเมืองจะซื้อลูกไฮโซซื้อ
เรื่องดำเนินการโดยไม่ชอบนะครับ

แถลงข่าวแถลงไปแถลงมาออกมาโดนตำรวจกองปราบรวบตัวไปเมื่อคืนนะครับ
จนกระทั่งวันนี้ศาลท่านให้ประกันล่ะครับนะครับ
ด้วยวงเงินสามแสนบาทนะครับ
ในคดีช่อกงประชาชนคือเดิมเนี่ย

โชว์ตามรถตามโชว์รูมต่าง
นี่แหละครับเขาเคยมีการฟ้องร้องว่าจดทะเบียนไม่ได้นะครับ
เรื่องนี้เกิดตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับ
แล้วครับแล้วก็ยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกนะครับ
ผู้ต้องหาก็นำหลักทรัพย์เงินเงินสด
ขอปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างฝากขัง
สารพิจารณาและอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไป

ห้ามเดินทางออกต่างประเทศ
นี่ก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่เหมือนกันถูกไหมคะ?

คดีขี้หมูลาขี้หมาแห้งนี่ทางโรงพัก

ว่าอันนี้จะรับไม่รับเป็นคดีพิเศษ

เชื่อมโยงคดีฟอกเงินนะครับ

เดี๋ยวเป็นลูกศิษย์วัดธรรมกายหรือเปล่า
ถึงจะดำเนินการนะลูกศิษย์วัดธรรมกายโดนข้อหากันทุกคน
อันนี้ไม่ขอตอบโต้นะครับกรณีของตั๊กบงกฎโพสต์บอกมีชื่อ
อันนั้นก็เหมือนกันนะครับคุณตั๊กบงกฎเนี่ยเป็นภรรยาก็บอกคุณบุญชัยเนี่ย
ทำความดีให้อะไรต่างมากมายนะครับก็ไปโผล่เรื่อง ที่ดินอีกบุกลุกป่า ที่ดิน
ไม่เคยบอกว่าใครเกี่ยวใครที่เกี่ยวข้องเขาก็เรียกมาสอบตามกระบวนการนะครับ
ก็เปิดเผยกับสื่อนะครับบอกไม่เครียดเรื่องคดีฟอกเงินนะครับ
คือที่ผมพูดนี่หมายรู้สึกว่าทุกคนจะไม่เครียดนะ
คนที่มีคดีต่างใหญ่ นั่นน่ะสิครับตอนผมมีคดีเนี่ยผมเครียดนะ
นายอานันต์นะครับอัศวโภคินก็บอกไม่เครียดนะครับ
คนนู้นคนนี้มีคดีไม่เครียดหมดครับจริงจริงเครียดอะผมเครียดนะครับ
ผมมีคดีคุณนิว มันลำบากยังไงคุณชูวิท
ผมก็ต้องไปคุยกับทนายความไปเตรียมการต่อสู้นะครับ
และแต่ละคดีคดีเนี่ยมันมีโทษทั้งปรับทั้งจำแล้วไม่เครียดได้ยังไง
ผมว่าจริงไม่จริงเนี่ยที่บอกไม่เครียดเนี่ยจริงเครียดมึง
อาจจะเป็นน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกหรือเปล่าคะ?
ก็นั่นน่ะสิครับเพราะว่าปากบอกไม่เครียดไม่เครียดนะฮะ
ทุกคนมันเครียดหมดแล้วครับมันก็เป็นปัญหาไงฮะต้องไปสู้คดีกัน
คดีใหญ่ทั้งนั้น คดีโอ้โหโทษหนักทั้งนั้นแหละครับ
คดีฟอกเงินเนี่ยมีข้อมูลเชื่อมโยงกับคนต่างนะครับ
ก็เป็นสิทธิที่คนต่างนั้นจะออกมาตอบโต้นะครับ
ส่วนที่บอกว่าถึงคิวลูกศิษย์ธรรมกายคนนั้นคนนี้โดนฟ้องด้วยท่านก็บอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยไม่ได้กล่าวหาบุคคลใด หากมี ค่ะ

เดี๋ยวก็ไอ้จำเลยก็ถูกผู้ต้องหาก็จะฟ้องคนจับ
ไอ้ตำรวจก็จะฟ้อง นั่น ค่ะฟ้องกันไปฟ้องกันมายังไงคะ

จัดการนายอนันต์นะครับ

ถ้าโดยปกติแล้วก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของประชาชน

หรือว่าพิทักษ์ความเป็นธรรมได้แต่บางทีนี่โอ้โหมันเป็นเรื่อง
เรียกว่าหลายเรื่องมารวมกันสารก็หนักเลยทีนี้
ทีนี้เอาเรื่องอย่างนี้ดีกว่าคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
คงอยากทราบนะฮะว่าโฉนดที่ดินหรือหนังสือแสดงสิทธิ์เนี่ย

ต้องคุยกันเรื่องนี้หน่อยเพราะว่ามันก็เชื่อมโยงอยู่

ประเทศไทยนี่ผมว่าเรื่องหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นี่เยอะนะครับ

ลองดูนะครับถ้าลองเปิดเก๊ะดูว่าโฉนดของท่านเนี่ย
ที่ท่านมีอยู่เนี่ยมันเป็นโฉนดที่ดินหรืออะไร

ประเภทแรกผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
ประเภทแรกที่ท่านต้องรู้เลยอันนี้มีค่า
จำนองได้ไปซื้อขายได้ไปทำอะไรได้
มีสิทธิครบทุกอย่างเขาเรียกว่าโฉนดที่ดินหรือนศสี่ครับ
นศสี่นะ นศสี่นะครับหรือว่าโฉนดที่ดินนะครับ
เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ท่านสามารถจะเอาไปแสดงความเป็นเจ้าของ
ฉันมีโฉนดที่ดินนะครับจะไปจำนองจะไปขายจะไปโอน
จะไปค้ำประกันจะไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ
ในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ได้ทั้งนั้นนะครับถูกต้องหมด
ถือว่าเป็นแบบที่ใช้อยู่ เป็นโฉนดที่ดินนะครับ
ประเภทที่สองนะครับที่เขาบอกว่าใบจองหรือนส๒
นศสองนั่นก็คือหนังสือแสดงการยอมให้เข้าครอบครองที่ดินชั่วคราว
หนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ทางราชการออกให้
จะนำไปขายจะไปโอนไม่ได้คุณนิว
ท่านผู้ชมครับถ้ามีเขียนไว้นศสองเนี่ยเอาไปขายเอาไปโอน
จำนองไม่ได้เว้นแต่จะโอนให้กับลูกเป็นมรดก

เฉพาะกรณีโอนให้ทายาทเท่านั้นแต่ว่าขายไม่ได้ค่ะ
หนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนศสามนี่เองนะครับ
นศสามก็สามารถทำประโยชน์ในที่ดินได้นะครับมีสิทธิ์ในการครอบครอง
แต่ไม่มีกรรมสิทธิ์ไปซื้อขายโอนจำนองได้
ก็คือพูดง่ายว่าในสมัยก่อนเนี่ยนศสามเนี่ยรังวัดกันยังไงรู้ไหมครับ
คุณนิวครับก็เดินไปแล้วครับกำลังวัดก็ชี้ไปที่ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวนั่นตรงนั้นตรงนั้นหน้าที่ฉัน
ก็มีการรังวัดกันแบบคร่าวนะครับด้วยตา
ไม่มีการรังวัดโดยใช้ดาวเทียม
ถ้าจะเอาให้แน่นอนเนี่ยต้องเอานศสามกไก่ครับ
นสสามกปลอดภัยกว่า
แต่เสี่ยงกับการรังวัดคือหมายความว่าไปรังวัดรังวัดมาเนี่ย
สมัยก่อนชี้เอาใช่ไหมครับมันก็อาจจะได้สิบไร่
พอไปวัดกันจริงใช้ดาวเทียมวัดหรือใช้วัดที่มันเป็นมาตรฐานกว่า

เพราะฉะนั้นบางคนก็บอกฉันไม่เอาเอาไปนศสามดีแล้ว
ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ไปจำนองอะไร
ประเภทที่สามเป็นใบไต่สวนหรือนศห้าครับ

หนังสือแสดงการสอบสวนเพื่อออกโฉนดที่ดิน
หนังสือแสดงสิทธิที่ดินให้จดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมในใบไต่สวนได้
เอกสารสิทธิ์ที่ราชการออกให้มีห้าแบบครับ

ทห้านะครับหนังสือยื่นภาษีบำรุงท้องที่
นคสามหนังสือแสดงการทำกรรมสิทธิ์โดยนิคมนคก็คือนิคม
นะครับนิคมสร้างตนเองจัดที่ดินครอบครองเพื่อยังชีพ

แล้วก็สทกหนังสือสิทธิทำกินในเขตป่าไม้กลมป่าไม้เป็นคนออก
คือมันมีหลายหน่วยงานนะกลมป่าไม้ออกบ้างล่ะครับนะครับ
กรมที่ดินออกให้บ้างล่ะครับ
สปกสิทธิในการทำเกษตรกรรมนะครับจัดที่อยู่อาศัยในที่ดินนะครับในเกษตรกรรม
คือสิ่งต่างเหล่านี้ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินครับ เพื่อใช้ ประโยชน์ ในเกษตรกรรม อาจจะ ทำมาอ่า ค่ะ
ไม่ได้สามารถที่จะเอาไปซื้อขายได้แต่สามารถเป็นมรดกตกทอดไปได้
ใช้ในทางเกษตรกรรมแต่บางทีคุณนิวทราบไหมครับ
อ้างไปอ้างมากลายเป็นสนามก๊อฟก็มีกลายเป็นรีสอร์ทก็มี
เขาบอกว่าทำเกษตรกรรมนะครับปลูกนู่นปลูกนี่
แต่ฉะไหนถึงเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังฮะ
ถ้าอย่างนั้นพักกันสักครู่นะคะเรื่องของที่ดิน
เรื่องของสิทธิ์ในการทำมาหากินหรืออะไรต่างนี้นะคะ
สักครู่มาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโด
ใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย เมื่อสักครู่คุยเรื่องที่ดินนะคะว่าที่ดินแบบไหนเป็นที่ดินที่เราสามารถมีสิทธิครอบครองใช้ทำอะไรต่ออะไรได้
ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรการอยู่อาศัย

จะใช้ทำมาหากินคราวนี้คุณชุวิตจะตีแสกหน้าต่อ
คุณนิวครับ ประเทศเรานี่แปลกนะครับก็เรามีปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ยนะครับ มีมากมายครับ ค่ะ ยังไงคะ
อยู่อยู่บางคนก็มีที่ดินบนภูเขาที่ดินริมทะเลสร้างเป็นโรงแรมสร้างเป็นบ้านใหญ่โต
ต่อมาก็บอกว่าที่ดินนี้ผิดทั้งที่บางครั้งก็ถือกำโฉนดอยู่กับมือนี่แหละครับ
ถามว่าทำมาได้ยังไงทำไมถึงทำได้ต่างชาติต่างบ้านต่างเมืองนี้ก็ตกใจนะครับ
ซื้อสายกรรมสิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยทำไมซื้อมาแล้วสร้างมาแล้วนะครับ
แล้วถึงบอกว่าที่ดินแปลงนี้มันเป็นที่ดินที่ไม่ถูกต้อง
ต้องสงสัยนะครับคือเรื่องมันเริ่มมาจากสคครับ
คำว่าสคหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านไม่รู้จักสคหนึ่งท่านต้องจดไว้นะครับ
ว่าสคหนึ่งคือเอกสารสิทธิ์ประเภทที่ราษฎรทำขึ้นเองหรือสค
สคหนึ่งแบบแจ้งการครอบครองที่ดินผู้ที่ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดิน
ก่อนหนึ่งธันวาสองสี่
คือในประวัติสมัยก่อนเนี่ย
เมื่ออดีตเนี่ยก็บอกแล้วครับว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่อยากจะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดินกฎหมายที่ดินออกมานะครับ
ก็บอกให้ราศดรทั้งหลายเนี่ยมาบอกนะว่าที่ดินตัวเองมีเท่าไหร่
นะครับตาศรีตาสาเขาก็มีที่ดินปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวนะครับ
ทำไร่ทำนาอยู่ห้าสิบหกสิบไร่เขามาแจ้งนะ
จะออกสคหนึ่งให้ เป็นหลักฐาน นะครับ อ่า ค่ะสมัยก่อน
สมัยก่อนพอออกมาก็ทำไมครับคุณนิวครับต้องไปเสียภาษีถูกไหม
หลวงก็จะเรียกภาษีมีออกโฉนดให้ออกสคหนึ่งให้ห้าสิบไร่
ก็ห้าสิบไร่นะไร่ละสิบบาทนะครับก็ไม่อยากไปแจ้งเยอะ
ชาวบ้านก็บอกอุ้ยไม่เอาหรอกไม่ต้องไปแจ้งอะไรนะครับไปแจ้งเยอะ
หลวงก็เก็บเยอะไปแจ้งร้อยไล่หลวงเก็บเพิ่มอีกนะครับ
ก็พูดง่ายว่ากลัวจะเสียภาษีนะครับไม่อยากจะทำ
ต่อมาทำไมครับที่ดินมันก็ขึ้นถูกไหมครับมันบูมขึ้น
ถึงในสมัยหนึ่งเมื่อปีพันสองพันห้าร้อยสามสิบกว่าก็คือสมัยของท่านพลเอกชาติชายชุนวัน
ปรากฏว่าที่ดินบูมมากนะครับในช่วงนั้นเศรษฐกิจนะครับ
เราจะเป็นเสือตัวที่ห้าตัวที่หกนะครับคนก็มีกฎหมายออกมา
กฎหมายออกว่ายังไงครับกฎหมายบอกว่า ใครจะออกโฉนดที่ดิน นะครับ ค่ะ
ก็จำเป็นจะต้องมีสคหนึ่ง อันนี้สิครับสำคัญนะครับ
การเวลาผ่านไปฮะความต้องการที่ดินเพิ่มขึ้นเมื่อถึงสมัยของพลเอกชาติชาย
ราคาที่ดินพุ่งสูงขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวต่างการก่อสร้างโรงแรมรีสอร์ทสนามก๊อฟ
จึงมีกฎกระทรวงออกมาว่าที่ดินในเขตป่าเนี่ย
จะออกเป็นโฉนดได้เนี่ยจะต้องมีสคหนึ่งก่อนเท่านั้น
ก็หมายความว่าใครจะมาออกเป็นโฉนดไม่ได้
ต้องดูซิว่ามีสคหนึ่งก็คือมีตั้งแต่ในอดีต
ครอบครองมานานแล้ว นะครับตั้งแต่ปี สองสี่เก้าเจ็ด ที่ผมบอกนะครับ
คนไม่มีก็อยากจะมีแล้วล่ะครับตอนนี้มันก็เลยทำอย่างนี้ครับ
ประการแรกคือเขาเรียกว่าสคบิต

ที่ชาวบ้านเขาชอบบอกฮะชาวบ้านนี่ไม่ใช่ชาวบ้านนะ
คนที่ทำการเขมือบแล้วครับเขมือบป่านี่แหละครับ
สคบิดสคบวมสคบิน

ฟังดีนะครับมันบิดจากความเป็นจริง

เช่นนะครับผมมีสคอยู่หมู่หนึ่ง
ปรากฏว่าหมู่หนึ่งมันไม่ติดทะเล
หมู่หนึ่งมันดันไปอยู่ไกลนะครับ
หมู่สี่เนี่ยมันติดทะเลก็มั่วล่ะครับ
สคบิดก็คือบิดจากความเป็นจริงก็ไปใส่เอาว่าเป็นหมู่สี่

นะครับอันนี้คือการทำปลอมนะครับ

ตัวเองไม่ได้อยู่ที่ดีไม่ได้อยู่ทำเลดี
อยู่ในที่ที่มีราคาแพงนะครับ

ก็มาบิดเอาจากความเป็นจริงว่ามาอยู่หมู่ใกล้ทะเล
นี่คือประเภทแรกก่อนที่เขาโกงกัน

ทีนี้มีสคบิดแล้วก็มีสคบิน

บินครับบินมายังไงล่ะครับ
อยู่หมู่นี้ก็บินมาอยู่หมู่นี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าผมมีที่อยู่หมู่สามนะครับ
มีสคอยู่หมู่สามก็บิดเอาจากหมู่สี่มารวมกับหมู่สาม

สคบินคือบินอยู่อยู่บินมานะครับ

แล้วก็สคบวมสคบวมคือผมมีสคอยู่ยี่สิบไร่

ก็เขาทำมาถึงมีปัญหาอย่างทุกวันนี้
สคเมื่อเป็นสคก็พัฒนาจากสคบิดสคบินสคบวม
ส่วนผมเนี่ยในฐานะที่ผมมีประสบการณ์นะ
เช่นจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาซึ่งที่ดินราคาแพง
ท่านผู้ชมครับเขามีสคสิงครับ

คือเหมือนผีสิงจู่ไอ้สอคอนี้มันโผล่ขึ้นมาโดยชาวบ้านที่อยู่รอบข้าง
ไม่รู้เรื่องเลยตาคนนี้มาจากไหนไม่รู้
มาจากกรุงเทพเป็นในทุนอยู่จะกำสอคอนี้ขึ้นมานะครับ
หมายความว่าผมเรียกว่าสคสิงคือหมายว่าผีสิง

คือชาวบ้านที่อยู่มาตรงนั้นตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ย
ไม่รู้เลยมาก่อนเลยว่าเอ๊ะคนนี้มันทำไมโผล่มีสอคอถือมา
นี่คือสิ่งต่างที่เกิดขึ้นแน่นอนครับ
มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนของที่ดินป่าไม้อุทยานนะครับ
ซึ่งมีหน่วยงานต่างของรัฐของกระทรวงต่างเข้าไปเกี่ยวข้องมากมาย
เพื่อไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินเท่านั้นนะครับไม่ใช่กระทรวงมหาทัยเท่านั้น
มันก็อาจจะมีกระทรวงเกษตร นะครับกรมอุทยาน กรมป่าไม้ ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งต่างเหล่านี้มีขั้นตอนทางกฎหมายที่เกี่ยวกับที่ดินมากมายครับ
มากมายจริงครับมากมายจนกระทั่งคนธรรมดาเนี่ยก็งงครับ

ภูเก็ตจังหวัดใหญ่จังหวัดท่องเที่ยวคุณชุวิตลงพื้นที่มาแล้วด้วยนะคะ
คือจังหวัดภูเก็ตเนี่ยท่านครับท่านผู้ชมคงจะทราบนะว่า
จังหวัดภูเก็ตนี่ที่ดินแพงมูลค่ามหาศาลผมก็ไปมานะครับ
และปรากฏว่าเมื่อมีปัญหาเนี่ย
ภูเก็ตนี่เป็นจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องการครอบครองที่ดิน
ภูเก็ตเนี่ยมีที่ดินนะครับมีชาวต่างชาติมาเยอะนะครับ
ดินต่างก็เลยมีมูลค่าแพงพอแพงเนี่ยก็มีคนต้องการทำปลอมนะครับ
โฉนดนะครับบิดจากความเป็นจริงเพิ่มขยายขึ้นนะครับ
ที่ดินต่างเหล่านี้เนี่ยมักจะมีปัญหาซึ่งปัญหาต่างของที่ดินที่ผม ที่ที่ผมเห็นนะครับ
ที่ไปเจอมานะครับมีอยู่หลายประเภทครับ

ก็ตั้งแต่ที่ผมเห็นมาก็คือปัญหาของหนึ่งเอกสารสิทธิ์ของที่ดินเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ
เช่นที่ดินติดทะเล นะครับทำไมคุณนิวเคยสงสัยไหมว่าที่ดินติดทะเลเนี่ย
ทำไมมันถึงกลายเป็นที่ดินของนายทุนทั้งหมด
เขาก็ต้องซื้อเอาไว้สำหรับลงทุน
ซื้อไว้ลงทุนใช่ไหมครับแล้วทำไมซื้อไปซื้อมาเนี่ย
จากที่ดินของ คนที่เป็นชาวบ้านนะครับหรือแม้กับที่ดินที่เป็นสาธารณะเนี่ย
ไม่เคยมีเลยนะครับว่าติดกับทะเล
คือกลายเป็นที่ดินเอกชนหมดนะครับที่ผมพูดเนี่ยหมายความว่าที่ที่ภูเก็ตนะครับ
ที่ดินที่ติดทะเลหรือที่ดินที่สวยเนี่ยมันเป็นที่ดินของเอกชนโดยทั้งสิ้นนะครับ
ก็ชนรายใหญ่ด้วย รายใหญ่ครับปิดรั้วไว้กั้นไว้ห้ามบุกลุกห้ามผ่านห้ามเข้านะครับ
ต่อมาก็ไปสร้างเป็นโรงแรมสร้างเป็นสนามก๊อฟ
คือผมไม่ได้พูดถึงภูเก็ตที่เดียวนะครับลองพูดที่ภูเก็ตสิครับ
ลองพูดที่เกาะสมุยสิครับลองพูดที่เขาใหญ่สิครับ
แต่ตอนนี้ที่รัฐเข้าไปเข้าไปแล้วก็ไปลื้อนะครับหลายหลายเดือนที่ผ่านมา
เราจะเห็นได้ว่าไปที่ไหนครับ ไม่ใช่ครับไปที่เพชรบูรณ์ครับ ภูเก็ต
เพชรบูรณนี่มันระดับผมว่ามันดูชาวบ้านนะครับ
คือเพชรบูรณ์เนี่ยความเจริญไปเทียบกับภูเก็ตนี่คงจะ
ที่ดินเพชรบูรณ์กับที่ดินภูเก็ตเอารู้กันว่าที่ไหนแพงกว่า
ก็ต้องภูเก็ตละเมืองที่ ก็นั่นน่ะสิครับแต่ที่เพชรบูรณ์นี่ไปลื้อกันจังฮะ
และลื้อนี่เป็นรีสอร์ทแบบประเภทสิบยี่สิบหลังไม่ได้มากมายไม่ได้ใหญ่โต
แต่ทำไมที่เขาใหญ่หรือที่ภูเก็ตเนี่ยที่เป็นรีสอร์ทระดับเป็นร้อยล้านพันล้าน
เนี่ยทำไมถึงไม่มีใครไปแตะเลยครับผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าในยุคสมัยของคอสชก็น่าจะกระทำอย่างยิ่ง
เพราะถ้าเป็นยุคของนักการเมืองเนี่ยแน่นอนครับการเมืองมันก็มีการเมืองมาเกี่ยวข้องนะครับ
รูปหน้าปะจมูกเดี๋ยวก็ไปเจอคนนั้นคนใหญ่คนโตคนมีเส้นมีสายนะครับ
เราเปรียบเทียบกันแปลกว่าเพราะอะไรถึงไปจัดการกับจังหวัด
เคยจัดการไหมครับเคยปิดสนามก๊อฟซะที่นึง
เคยปิดโรงแรมรีสอร์ทสักที่หนึ่งให้มันเห็นเลยว่าอันนี้ผิดกฎ
แต่ไม่เคยเจอนะครับทีนี้ปัญหาของอันนี้ยังไม่จบครับ
ที่ดินติดทะเลล้วนตกอยู่ในมือนายทุนนะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าโฉนดหลวง

ทางใต้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีการทำเหมืองแร่ถูกไหมครับ

มีการให้สัมประธานเหมืองแร่นะครับซึ่งเรารู้อยู่ว่าเหมืองแร่คือเหมืองแร่ดีบุกนะครับ
ดีบุกเนี่ยที่ภูเก็ตในสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ สมัยเมื่อ ห้า หก สี่ ปีก่อนนะครับ
ดีบุกทำเหมืองดีบุกเมื่อทำเหมืองไปทำสัมประธานสัมประธานไปสัมประธานมา
คำว่าสัมประธานเนี่ยคุณคุณนิวครับสัมประธานนี้ต้องขออนุญาตใช่ไหมครับ

แล้วถ้าเกิดเป็นที่ผมผมต้องไปขอสัมประธานใครไหม

ก็ถ้าเป็นสัมประธานเนี่ยมันต้องไม่ใช่ที่ผมถูกไหมครับ

และต่อมาทำไมที่ดินต่างเหล่านั้นมากลายเป็นที่ดินของเอกชนไปเสียแล้วล่ะครับ

ที่ดินที่เป็นสัมประธานเหมืองแร่นี่มากมายนะครับ
ถึงขนาดแต่ก่อนเนี่ยต้องทำสัมประธานเหมืองแร่นะครับ
เป็นโฉนดเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นโฉนดหลวงเป็นลำลางสาธารณะนะครับ

และด้วยวิธีการแยบยนต์กลงต่าง
ปัจจุบันกลายเป็นที่ดินเอกชนโดยทั้งสิ้น
ผมคิดว่าเรื่องนี้ดีเอสไอก็น่าจะสนใจ
เพราะไหนพูดถึงเรื่องไอ้บ้านที่อยู่บน
ไปสร้างได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ

ค่ะเดี๋ยวนี้ก็วิลิสมาลากันแบบนี้แล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าสร้างได้ยังไงครับอยู่เชิงเขาอยู่บนภูเขาเขาบอกว่าเส้นความลาดชันเนี่ยของเขาเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ให้กับฝรั่งเนี่ย ผมบอกราคาไปล้านสองล้านท่านผู้ชมก็อาจจะบอกเอ้ยมันล้านสองล้านมันไม่แพงนะเท่าทาวน์เฮาส์แต่ขอโทษนะครับมันล้านสองล้านเหรียญนะครับ เหรียญ ยู เอส นะครับ นะครับล้านสอง ล้านเหรียญก็แสดงว่าหลังหนึ่งเนี่ยหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านขึ้นไปนะครับเราจะเห็นปัญหาต่างๆเหล่านี้ตลอดคุณนิวฮะ อื้อ ฮือ คูณเข้าไปสิคะค่ะ
ถ้าผมไปเนี่ยก็จะมีคนมาร้องเรียนแล้วครับว่าที่ดินแปลงนี้มาได้ยังไง
โดยทั้งสิ้นนี่คือเรื่องแปลกที่ผมบอกว่า
มันมีทั้งสคบินสคบวมและสคบิด
พอบิดบวมบินมันก็กลายมาเป็นโฉนด

ที่บอกว่าท่านสามารถเอาไปจดจำนองเอาไปซื้อเอาไปขายได้
แล้วมันก็เกิดการโกงหรือการทำผิดกฎหมายกันตามมา
ที่บอกว่าไอ้มีไอ้นั่นมีไอ้นี่นะครับ
โอ้โหเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะฝากเอาไว้นะ
ลองดูข้อมูลเชิงลึกต่อไป

ส่วนเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ที่จะคุยกันที่เราก็เกริ่นเอาไว้นะคะ

ผมเป็นพ่อคนนะครับ
ผมเป็นพ่อแล้วผมก็มีลูกเนี่ย หลายคน นะครับ ค่ะ
ผมอ่านข่าวนี้แล้วผมดูข่าวนี้แล้วแล้วก็ผมเศร้าเสียใจมากนะครับ
เรามีคดีความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยจำนวนมากนะครับ
เรามีปิตุฆาตคือฆ่าพ่อฮะ
ปิตุฆาต คือฆ่าพ่อฆ่าบิดา
มาตุฆาตฆ่ามารดาครับ นะครับ
วันนี้เรามีค่าบุตรนะครับ

น้องลุงนะฮะแต่สุดอมหิตนะครับที่พบเหตุเนี่ยนะครับ
ศพลอยน้ำห่อผ้าห่มมาใช่ไหมคุณนิว ใช่ค่ะ
แล้วเราไปมีคนไปเจอนะครับผมคงไม่ต้องเล่าให้ฟังแล้วนะครับ
แต่ผมพูดในลักษณะของความที่คุณเป็นพ่อเนี่ยนะครับ
ตอนนี้จับพ่อเลี้ยงได้จับแม่จริงได้
ถ้าสองคนก็รับว่าทำร้ายนะครับ
น้องลุ้งซึ่งเป็นลูกติดแม่นะครับไปเอามาจากยายที่อยู่ที่ร้อยเอ็ด

ก็ช่วงปิดเทอมก็เอามาอยู่ด้วยนะครับ
อยู่ไปอยู่มาก็ทำร้ายนะครับ

โดยระบุว่านางสาวสุภาพรมารดาให้การรับสารภาพว่าได้รับการทุบตีบุตรสาวมานานกว่าครึ่งเดือน
มีอาการปากบวมไม่สามารถกินข้าวได้
ต่อมาพบว่าบุตรสาวขาดอากาศหายใจ
พูดง่ายว่าตีแล้วก็ขังไว้

คือเรามีลักษณะแบบนี้เรื่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นได้ว่าสามีไปทำงานพ่อไปทำงานแม่ไปทำงาน
ระหว่างออกไปเนี่ยลูกกลับมาก็ใส่กุญแจข้างนอกไว้ขังลูกไว้นะครับ
อันนี้เนี่ยกฎหมายไทยยังไม่มีนะครับ
กฎหมายอเมริกานะครับ
เนื่องจากว่าผมเคยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา

ระบุไว้ว่าเด็กต่ำกว่าสิบสี่ปีปล่อยไว้โดยลำพังนี้ผิดกฎหมายครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตีแสกหน้าเรื่องของกฎหมายและปัญหาความรุนแรงในครอบครัวกันสักครู่ค่ะ
ชูวิทย์ตี
คุณชูวิทย์คะเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับความรุนแรงเกี่ยวกับเด็กและสตรี
โดยเฉพาะเรื่องของในครอบครัว
ตรงนี้เนี่ยมันยังมีช่องว่างอะไรอยู่ไหมคะที่เราจะต้องตีแสกหน้ากัน

มาเป็นกรณีตัวอย่างได้เลยนะครับเป็นพ่อเลี้ยงนะครับ
และมีแม่แท้ทำร้ายลูกตัวเองนะครับเด็กสิบขวบสิบเอ็ดขวบนะครับ
ทำร้ายจนเสียชีวิตพอเสียชีวิตเนี่ยก็ไม่กล้าจะทำอะไรล่ะ
ก็เอาไป โยนน้ำที่เขาบอกว่าฆ่าถ่วงน้ำเนี่ย
จริงไม่ใช่นะครับคือตายมาก่อนแล้วนะครับ
จากการชนสูตรเนี่ยคุณนิวทราบไหมครับว่าทำไมทางหมอถึงทราบว่า
เด็กคนนี้ตายก่อนหรือตายหลังหรือว่าตายจากการจมน้ำ

ก็ดูจากปอดแล้วครับนะครับปอดมีน้ำหรือเปล่านะครับ
ถ้าปอดมีน้ำก็แสดงว่าจมน้ำนะครับในระหว่างนั้นสูดเอาน้ำเข้าไปในปอดจน
ถูกทำร้ายมาก่อนนะครับทั้งพ่อและแม่ก็สารภาพแล้วครับว่าทำร้ายลูกมานะครับ
และออกไปพอกลับมาอีกทีไปเปิดประตูไขกุญแจก็เห็นแล้วว่าลูกเสียชีวิต
ทีนี้ความ รุนแรงของครอบครัวในท่านผู้ชมครับมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะ อำพรางศพค่ะอืม
ถ้าจะบอกก็คือการความรุนแรงของการทำร้าย

ซึ่งจริงเนี่ยเราเห็นอยู่เป็นประจำแล้วครับนะครับ
ตบตีการใช้กำลังกัน
ประเภทแรกคือความรุนแรงทางร่างกาย
ตบตีต่อยทุบกระทืบบีบคอล่ามโซ่กักขัง
ทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธของมีคมบาดเจ็บนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการสำส่อนทางเพศเป็น

เนี่ยติดเชื้อโรคร้ายจากการทำร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งด้วย อ๋อนี่เรื่องความรุนแรงเหมือนพื้นฐานที่เจอกัน
บ่อย เรื่องความรุนแรงทางร่างกาย
ความรุนแรงที่สองคือความรุนแรงทางจิตใจครับท่านผู้
ไม่ใช่ว่าร่างกายอย่างเดียวบางครั้งไม่ทำร้ายร่างกายแล้วครับ
ด่าครับประชดประชันเสียดสี
คณะกระแหน่ด้วยความหยาบคายต่าง
ตวาดตะคอกทำให้ขายหน้า
เทียบเหมือนสัตว์ประนามว่าชั่วช้าคมคู่
หรือว่าการโดดเดี่ยวไม่ให้คบกับคนอื่น
เวลากันอะไรกันต่างเนี่ย

บางทีทะเลาะกันพูดจาคำหยาบนี่ก็ถือว่าเป็นความรุนแรง
มีความรุนแรงทางร่างกายนะครับตบตีความรุนแรงทางจิตใจ
ยามความรุนแรงเสียก่อนท่านผู้ชมก็จะได้เข้าใจว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ตบตีกันอย่างเดียวนะ
ประเภทที่สาม ความรุนแรงทางเพศ นะครับ ความรุนแรงทางเพศจำกัดความไว้ว่าการใช้กำลังบังคับ อืม
เช่นบังคับภรรยาให้มีเพศสัมพันธ์ในลักษณะที่ภรรยาไม่ชอบ ไม่ต้องการ ค่ะ
บังคับให้ภรรยาขายบริการทางเพศหรือมีเพศสัมพันธ์กับชายอื่น
การมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาโดยไม่คำนึงว่าภรรยาจะมีความสุขหรือไม่
อันนี้เป็นความรุนแรงทางเพศดังนั้นนิยามความรุนแรงเนี่ยก็มีสามประการอย่างที่บอก

ทำไมจะต้องเกิดกับเด็กและสตรีฮะ
คุณนิวครับท่านผู้ชมก็คงจะบอกชูวิทย์มันถามอะไรโง่
ก็เราเห็นอยู่แล้วล่ะครับทำร้ายเด็กนะครับในกรณีของน้องรุ้ง
หรือว่าทำร้ายสตรีซึ่งเขาเห็นการตบตี
เราจะไม่เคยเห็นหรือว่าเราก็ไม่เคยเคยไหมมีมีผู้หญิงตะคอกผู้ชาย
อาจจะมี มันก็จะมีบ้างแต่ว่าผู้หญิงกับเด็กอาจจะเป็นเพศที่ต้องดูแล
ส่วนมาก ในสังคมเราจะเห็นว่า เด็กและสตรีเป็นส่วนมากนะครับ ค่ะต้องต้องได้รับการดูแล หน่อย ค่ะ
ทีนี้เพราะอะไรครับก็แน่นอนครับในสังคมเราเนี่ยให้คุณค่าของผู้ชายนะครับ
เห็นว่าผู้ชายเป็นช้างเท่าหน้าเห็นผู้ชายว่าเป็นความเป็นเพศที่แข็งแกร่ง
การเชื่อที่ว่าภรรยาและบุตรเป็นสมบัติของสามี
อันนี้เป็นความเชื่อนะครับที่ติดมาในสังคมซึ่งอาจจะไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ
แต่การถูกทำร้ายการถูกทุบตีการอดทนกุสถานการณ์นั้นเนี่ย
คติทางสังคมให้ความสำคัญกับเพศชายในฐานะผู้นำ อืม
ทำให้เกิดแนวความคิดว่าผู้ชายมีอำนาจเหนือผู้หญิง

สั่งการนะครับไปหยิบน้ำมา เอามาเร็ว

ทำกับข้าวหรือยังหิวแล้วนะ
อันนี้ครับผมอยู่ในสังคมฝรั่งนะฮะ
อันนี้ผมไม่ได้มาเปรียบเทียบนะแต่พูดให้ฟัง
ผมต้องเขาเรียกว่าเข้าเวรล้างจาน

แบ่งหน้าที่กันชัดเจนช่วยงานกัน

ถึงบอกว่าถ้างั้นมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ

วันนี้เมียล้างวันนี้ผมล้างวันนี้เมียล้างวันนี้ลูกล้าง

คือมันไม่มีคนให้ใช้นะครับ

ลักษณะไหนเป็นงานของผู้ชายนะครับ
การซ่อมการปีนหลังคาการทำงานเรื่องช่างเนี่ย
ก็เป็นผู้ชายผู้หญิงอาจจะแบ่งไปทำกับข้าวนะครับ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องพูดซะก่อนว่า
สังคมไทยเนี่ยคงจะน้อยกว่า

ส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงดูแลผู้ชาย

เพราะฉะนั้นคติตรงนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะคติเนี่ยเชื่อว่านะครับผู้ชายมีอำนาจเหนือผู้หญิง

นุ่มนวลสงบเสงี่ยมไม่หยาบกระด้าง
เอาใจสามีปฏิบัติสามี
เปรียบเทียบเหมือนกับอย่างที่บอกแล้วครับ
ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าทำไมผู้หญิงเขาบอกว่าทำไมจะต้องเป็นช้างเท้าหลัง
ทำไมนะครับแต่เมื่อเกิดความรุนแรงเนี่ยผู้ชายจะมีกำลังมากกว่า
อันนี้โดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติด้วยนะครับ
ดังนั้นท่านครับท่านก็อาจจะช่วยได้นะครับ
กฎหมายเนี่ยเรามีนะครับกฎหมายที่เกี่ยวกับครอบครัวนะครับ
เช่นพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่เองครับ ค่ะ
พรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ
พรบคุ้มครองการกระทำความรุนแรงในครอบครัว สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุไว้ว่า
ผู้ถูกกระทำหรือผู้ที่พบเห็นการกระทำความรุนแรงในครอบครัว
มีหน้าที่แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ครับ เพื่อดำเนินการถ้าเห็นนะครับ ต้องเป็นหน้าที่แหละครับที่ต้องแจ้งไม่ครับนี่แหละครับนี่คือปัญหาแหละครับผัวเมียตบตีกัน นะครับเราก็บอกอุ้ยไม่อยากยุ่งเรื่องของผัวเมีย เรื่องของครอบครัวเขาไม่ใช่นะครับผมยืนยันว่าไม่ใช่นะครับในกฎหมายเนี่ยเขามีระบุไคือบอก เขาได้เลยบอกเจ้าหน้าที่ให้ช่วยจัดการ ได้อ่า คือไม่ได้ มองว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวนะคะ ไม่มีใครกล้ายุ่งว้นะครับในกฎหมายคุ้มครองผู้กระทำความรุนแรงเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการได้สามารถทำได้หลายช่องทางด้วยไม่ว่า เป็นการแจ้งโดยคำพูด ค่ะ

พฤติกรรมต่างเหล่านี้แล้วถามว่าแล้วจะไปรายงานให้ใคร มีที่ไหนบ้างคะที่รับเรื่องเหล่านี้
ผมจะแจ้งมานะครับโดยความช่วยเหลือนะครับก็โดยคร่าวนะครับ
สำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อการป้องกันการกระทำความรุนแรงในครอบครัวกรมพัฒนาสังคม
ติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ทั่วประเทศ

บ้านพักเด็กและครอบครัวกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรุงเทพนะครับ

อันนี้จำง่ายหน่อย หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ
แต่คุณนิวผมว่าแจ้งตำรวจ ชัดเจ
ง่ายกว่านะครับไปโรงพักแจ้งตำรวจ

ถ้าเห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นว่าเด็กถูกตีถูกตบถูกทำร้ายร่างกาย
ตามกฎหมายคุ้มครองผู้กระทำความรุนแรงในครอบครัวสามารถแจ้งได้เลยครับ
ค่ะเอาล่ะวันนี้เรื่องที่เราพูดคุยกันก็เป็นประเด็นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
ทั้งเรื่องการช่อกงประชาชน

บอกเขาจับคนร้ายที่บึ้มโรงพยาบาลพระมงกุฎได้แล้ว

แต่จับมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนอายุหกสิบสองเป็นวิศวกรไฟฟ้าเติมงานการไฟฟ้ามาก่อนเข้าไปค้นนะครับ
ทหารเข้าไปเอามาที่มธบสิบเอ็ดนะครับ
ค้นที่บ้านก็ไปเจอวัตถุระเบิดต่างนะครับ

ท่านเสแดงนะครับพลโทนะครับอภิรัตคงสมพงศ์ก็ไปตรวจดูครับนะครับ
ตอนนี้เนี่ยหลังจากทหารสอบสวนแล้วก็ส่งให้ตำรวจนะครับ
ก็ยังไม่ยอมรับนะยังไม่ได้บอกว่ายอมรับว่าบึ้มที่พระมงกุฎ
แต่ยอมรับว่าของเนี่ย ที่ระเบิดเนี่ยวัตถุระเบิดต่างๆเหล่านี้เป็นของตัวเอง นะครับ อืม อา
ก็คงต้องสอบสวนต่อไปพรุ่งนี้คงมีข่าวคืบหน้ามาเล่าให้ฟังครับ
ในที่สุดนะเราก็ตามเรื่องนี้แล้วก็ทุกเรื่องที่พูดคุยกันก็เป็นเรื่องอัปเดตความคืบหน้า
คุณชูวิตตีแสกหน้าวิเคราะห์ในหลายแง่มุมให้ฟังกัน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะให้คุณชุวิตตีแสกหน้า
ส่วนวันนี้ค่ะหลากหลายประเด็นที่คุยกันนะคะแม้จะปลายปลายสัปดาห์แล้ว
แต่มีแต่เรื่องหนักทั้งนั้นพรุ่งนี้ยังมีเรื่องให้ตามกันอยู่

ลาค่ะเจอกันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า